ดูเหตุการณ์ที่กำแพงเพชรหน่อยนะฮะต้องบอกว่าทวงหนี้กันโหดเหลือเกิน
ค่ะนะถึงขั้นยิงกันเจ็บยิงกันตายนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกันต่อเนื่องนะครับเอาเหตุแรกก่อนแปดโมงเช้าที่กำแพงเพชรนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในพื้นที่หมู่สองตะบนลานดอกไม้อำเภอเมือง
ท้องที่สพเมืองนะฮะบ้านหลังนี้นะครับนางกำแพงอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านถูกยิงบาดเจ็บนะฮะกระสุนเนี่ยเข้าต้นแขนขวา
แล้วก็ชายโครงขวากระสุนทะลุปอดนะฮะตอนนี้อาการสาหัสนะครับ
นี่นะฮะ คนที่ถูกยิงนะครับ ส่วนมือยิงนะฮะ
คนที่เป็นมือยิงเนี่ยชื่อในเดิมนามสกุลพ้นภัยอายุหกสิบเก้าปีนะครับ
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะฮะหลังจากนั้นนะครับ
อีกสี่สิบนาทีต่อมาทีนี้เป็นอีกพื้นที่นึงแล้วนะ
ท้องที่ของสพพรานกระต่ายที่จังหวัดกำแพงเพชร
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่านี่ครับบนรถกระบะคันนี้มีคนยิงตัวตาย
อืมก็ไปตรวจสอบพบว่า คนที่ยิง ตัวตายชื่อในเดิมพ้นภัย Vamos por Power.
อายุหกสิบเก้า คนที่ไปยิง นางกำแพงบาดเจ็บสาหัสนั่นแหละ
หลังจากยิงเขาแล้วนะครับก็มายิงตัวตายนะฮะ
สภาพศพก็คือนั่งพิงอยู่ท้ายรถกระบะนะครับ
จอดอยู่ที่อู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งนะ
ที่หมู่สามบ้านเขาแก้วตะบนพรานกระต่ายอำเภอพรานกระต่ายที่กำแพงเพชรนะครับ
ในเดิมเนี่ย ในสภาพศพที่ตำรวจไปตรวจสอบนะครับ
มีรอยถูกยิงที่ขมับขวาแล้วก็กระโหลกศีรษะเปิดนะครับ
คือลักษณะแบบมันสมองกระจายเลยอะนะแล้วมีปืนลูกซองสั้นเนี่ยตกอยู่แถวแถวหว่างขานะครับ
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ยี่สิบตกอยู่ข้างรถปลอกหนึ่งด้วย
ส่วนบ้านของในเดิมอยู่ห่างจากบ้านของนางกำแพงคนเจ็บเนี่ยสามสิบห้ากิโลเมตร
ก่อเหตุยิงนางกำแพงเจ็บ ก็ขับรถกลับมาที่บ้านเนี่ยฮะแล้วก็ยิงตัวตายก็หลังจากนางกำแพงถูกยิงประมาณสี่สิบนาทีอะฮะ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีคนยิงตัวตายกันเนี่ยคือในเดิมเนี่ยนะครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยลูกสาวของ ในเดิมนะครับอายุสี่สิบสองนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยฮะเธอก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
บอกว่าช็อกไปหมดครับที่เห็นพ่อเนี่ยยิงตัวตายแบบนี้
แล้วก็ได้ยินเสียงเลยใช่ไหม ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกตรงกันนะครับว่าเห็นในเดิมเนี่ยเดินวนไปวนมาอยู่แถวแถวท้ายรถก่อนจะก่อเหตุนะครับ
ซึ่งนางดวงดาวเนี่ยบอกว่า
ซึ่งติดค้างอยู่ ห้าถึงหกพัน บาทนะสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลกำแพงเพชรอาการสาหัสนะฮะกระสุนเนี่ย ฝังในปอดนะครับรอผ่าตัดอยู่
ปมเหตุเนี่ยนะครับ ในแก้ว ซึ่งอายุห้าสิบสองปีเป็นสามีของนางกำแพงคนเจ็บ
แล้วในแก้วนี่เป็นสมาชิกอบตลานดอกไม้นะครับ
บอกว่าเออสาเหตุเนี่ยมันก็มาจากเรื่องการติดค้างค่าเช่าของในเดิมจริงๆนะครับค่าเช่านา
ไร่ครับ สิบกว่าไร่

นะครับ ก็ นานแล้วแต่ เราก็ปีนี้มันแรงก็ทำไม่ได้ก็ทำได้อะไร ครับ แล้วมีการ

คุยกันไหมคะว่าเดี๋ยวเราจะจ่ายให้
ก็คุยกันเลยนะ ก็คุยกัน บอกว่า เอาผลผลิตออกมาไร
ได้ไปจ่ายค่าเช่านะเข้าไล่แล้ว

ปกติเขาเคยมีเป็นแบบนี้ไหมครับ ไม่มี

ก็คือสรุปเนี่ยทางสามีคนเจ็บบอกว่าติดค้างค่าเช่าในเดิมเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ

ซึ่งแม้ว่าจะค้างค่าเช่าอะไรกันขนาดนี้นะครับ
แต่ว่าสามีคนเจ็บบอกก็ไม่น่าทำกันขนาดนี้
แต่เอาเป็นว่าพอมายิงเขาเจ็บแล้วเนี่ยพอทวงไม่ได้เนี่ยนะฮะ

ซึ่งตอนที่ยิงนางกำแพงบาดเจ็บ
แล้วในเดิมเนี่ยขับรถกลับไปที่บ้าน

ชาวบ้านบอกเห็นเดินอยู่ท้ายรถนะ
ลักษณะเดินแล้วก็คิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
สักพักหนึ่งก็ ยิงตัวตายนะ

เดี๋ยวฟังนะฮะที่ชาวบ้านเขาเล่าให้เราฟังนะครับ ก็หันมองไปก็เห็นนะคะเขากำลังเดินอยู่ท้ายรถนะคะ อยู่คนเดียว ประมาณสักสิบนาทีได้ค่ะ เขาอยู่กี่คนนะครับ คนเดียว เดินอยู่นานไหม อืมแล้วเราเห็นตอนตอนที่เขายิงไหม ไม่เห็นได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว
ตอนที่เขายิงเดินเข้ามาในบ้านแล้วกำลังจะไปอาบน้ำแต่ได้ยินเสียงคราวนี้ก็เดินเดินออกมาดู ไม่ไม่เห็นว่าเห็นแต่ลูกสาวเขาเดินออกมาแล้วก็ ออกมาดูแล้วเราเห็นไหม

แพงเนี่ยน่าจะมีปากเสียงอะไรกันนะครับ
ในเดิมก็เลยบันดาลโทสะใช้ปืนยิงนางกำแพงทีนี้พอยิงเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเขาบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตหรืออาจจะคิดว่าเขาเสียชีวิตนะครับค่ะ

เดินวนเวียนอยู่ที่รถสักสิบนาทีนะครับ

แล้วก็ใช้ปืนที่ไปยิงเขานั่นแหละยิงตัวตาย
นี่นะฮะโอ้โหจากการไปถามเรื่องหนี้นะฮะ

แล้วสุดท้ายก็ยิงตัวตายด้วยนะคะนี่ก็ไม่ได้ทวงค่ะ